ก็ได้รับการคอนเฟิร์มนะคะเรียบร้อยแล้ว

ใช่ซึ่งต้นหอมเนี่ยย้อนกลับไปสี่ปีที่แล้ว
มันเป็นเหมือนเดือนมิถุนายน

แห่งการเสียใจของต้นหอมอีกแล้ว
ตอนนั้นย้อนกลับไปไทม์ไลน์เด้งมาก็กลับมามิถุนายนอีกแล้ว
นางบอกว่าคราวนั้นนั่งคราวนี้ดิฉันยืนให้สัมภาษณ์ค่ะ
ก็ยอมรับตรงประมาณสี่ปี
รับตรงนะคะว่าก็คือเลิกแล้วคุณสันประมาณเดือนกว่า
แต่ว่าสาเหตุนี่แหละค่ะเดี๋ยวไปฟังดู
บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องมือที่สามหรือเปล่า
เพราะตอนแรกหลายคนเข้าใจว่าเป็นเพราะว่าลูกหรือเปล่า
มีลูกบุญธรรมนี่เอามาเลี้ยงเนี่ยคุณผู้ชมชื่อน้องปกป้องเลย
ตอนนั้นมีข่าวนะคะว่าทางฝ่ายคุณซันไม่รู้จะปรับตัวยังไง
ก็เลยเลิกกันไปแต่ฟังดูดีมันเหมือนว่าจะมีมือที่สามหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับไปฟังเลยค่ะคุณผู้ชมช่วยฟังดีกว่านะครับอ่าไปฟังเลยค่ะ
สถานะตอนนี้เรายุติความสัมพันธ์
ประมาณเดือนกว่าก็คือต้นพฤษภาคม
จริงมันก็มีไม่กี่สาเหตุหรอกแต่ถ้าให้สรุปโดยรวมก็คือ
ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ใช่ซึ่งกันและกันก็แค่นั้นเอง
หอมว่าเราเลือกเส้นทางของเราแล้วเขาก็ได้พบเส้นทางที่เขาคิดว่าเหมาะกับเขา
มันมีเหตุผลว่าทำไมเราถึงไปกันไม่ได้
ฉะนั้นหอมก็ไม่มานั่งฟูมไฟเพราะหอมเป็นคนรักตัวเองมากพอ
คือมันไม่สำคัญว่ามันจะล้มกี่ครั้งแต่ทุกครั้งหอมลุกได้ทุกครั้งหอมโอเคแล้ว

ก็อย่างที่บอกหอมไม่อยากเอ่ยถึงใครเลยสำหรับหอมมือที่สามไม่มีค่ะ

ซึ่งงานเดียวกันเนี่ยค่ะเขาพาลูกมาด้วยน้องปกป้องเจ็ดเดือนนะคะ

น่าเอ็นดูมากอยู่ข้างนี่แหละค่ะนะคะ
ก็ว่ากันไปนะคะซึ่งจริงแล้วนี่อุ้ยน้อยนูเห็นไหม

เขาบอกว่าผู้หญิงสวยไม่ร้องไห้กันหรอกจ้ะ

ต้นหอมก็วอนบอกว่าที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานเนี่ย
คือเรื่องมือที่สามเนี่ยอย่าไปพูดถึงเลย

แล้วก็เนี่ยค่ะขอบคุณกรยานมิตรที่ดีกับฉันมาตลอดเนี่ยค่ะ

ทางด้านคุณสันค่ะก็โพสต์รูปล่าสุดคือสองวันที่แล้ว
เพราะว่าวันนี้คุณสันกับคุณบอยเขาจะขึ้นชกกันกับรายการนึง

คุณบอยได้เพื่อนสนิทคุณต้นหอม
ไม่รู้ว่าจะล้างแค้นกันหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะ
ก็รอดูแล้วกันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือ
เลิกจ้ะโสดไปเลยจ้ะ
อะไรก็แล้วแต่ระวังจมูกด้วยนะคะ
ของคุณสันไงจมูกเขาสวยเดี๋ยวโดน

ดิฉันไม่รู้ดิฉัน เชอรี่โป๊แตก